อีทรีย์ต้อนรับ
อีทรีย์ที่ถูกประโยชน์

ว่า ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้นะ เออ ใช่เขาบอกเขาจะรีบกลับแล้ว

ช่วยช่วยเขาไปบอกเขาก่อนว่าขอไป

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ
เป็นอย่างนี้นะ เออ ใช่เขาบอกเขาจะรีบกลับแล้วเขา
ต้องกลับจีนภายในสองวันนี้ แล้วเขาก็ที่เนี่ยเขาจะกลับกรุงเทพเพื่อที่เขาจะกลับจีนอีกสองวัน เดี๋ยวช่วยช่วยเขาไปบอกเขาก่อนว่า
ไปตรวจร่างกายไปตรวจว่าเป็นไข้หรือเปล่า

ไม่ใช่กักตัว ไม่ต้องกักตัวดิ คือตรวจแล้วไม่มีไข้
คุณไม่ต้องกักตัวครับ
Why? I go, I have to go Bangkok, okay? บอกเขาว่า
มาจากประเทศเสี่ยงด้วย ไป
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตรวจร่างกายไปตรวจว่าเป็นไข้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวก็ปล่อยกลับ

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า

ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า
ตอนที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดว่า